มีความคืบหน้าเกี่ยวกับคดีที่เกิดขึ้นเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า นะครับ
สิบเอ็ด ตุลาคม สองห้าสี่ห้า นะฮะคุณเข็มมาสอน
นายเกษมคงตุกสมาชิกอบตบางริ้นจังหวัดระนองในขณะนั้น
ถูกคนร้ายยิงเสียชีวิตอืมอ่า
ผู้ที่ถูกจับกลุ่มได้เป็นจำเลยในคดีเนี่ย

ตำรวจชุดสืบสวนสอบสวนในตอนนั้นก็ทำคดีไป
สี่คนนี้หนึ่งในนั้นคือนายวิโรธสุวรรณี
อดีตสมาชิกอบตปากน้ำที่จังหวัดระนอง

ถูกจับกลุ่มฐานเป็นมือยิง
ที่สุดแล้วสารดีกาพิพากษาจำคุก
พิพากษาประหารชีวิตแต่ว่าสารภาพลดโทษหนึ่งในสาม

สารดีกาลงเอาไว้เมื่อ ยี่สิบสี่ ธันวาคม สองพัน
ค่ะแต่นายวิโรธก็สู้คดีมาตลอด
บอกว่าตำรวจที่จับกลุ่มเขาเนี่ย
ทรมานร่างกายเขาด้วยการใช้ไฟฟ้าช็อต

คือจำเลยอีกสามคนเนี่ยสารอุทธรยกฟ้อง

เขาก็อยู่ในที่คุมขังอยู่ในเรือนจำเรื่อยมานะ
ก็เท่ากับว่านี่ติดคุกมาเป็นสิบปีนะครับ
แต่คดีที่จำเลยในคดีนี้ฟ้องตำรวจ
ว่าไปบังคับเขาใช้ไฟฟ้าช็อตให้รับสารภาพเนี่ย
ที่สุดแล้วสารดีกาพิพากษาให้จำคุกตำรวจ

นายนี่คือหัวหน้าชุดจับกลุ่มในขณะนั้นเลย
หนึ่งในนั้นคือพลตมตรีรณพงศ์สายแก้ว
ซึ่งตอนนั้นคือพันธุ์ตำรวจเอกรณพงศ์สายแก้ว
เป็นภูมิกับการสืบสวนของตำรวจภูทรภาค

อีกคนนึงก็คือพันธุ์ตำรวจเอกอนุชนชามาศ

ก็เป็นชุดจับกลุ่มในขณะนั้นเหมือนกัน
สารดีกาพิพากษาจำคุกสิบห้าปี

ใช้ไฟฟ้าช็อตเขาให้เขารับสารภาพในคดี
ไม่มาฟังคำพิพากษาของศาลที่สารดีกาด้วยนะคะ

หนีไปตั้งแต่ชั้นอุทธรณ์ นะครับชั้นดีกาก็หนีไปเลยสารอ่านคำพิพากษารับหลังจำเลยนะครับ ใช่ค่ะ

ตำรวจทั้งสองนายพลตมตรีรณพงศ์
และพันธุ์ตำรวจเอกอนุชน
วันนี้เดินทางมามอบตัวกับพนักงานสอบสวนสพเมืองระนอง
หลังจากถูกสารดีกาออกหมายจับฐานหลบหนีคดี

โดยสารดีกาได้อ่านคำพิพากษารับหลังจำเลยไป
เมื่อ๒๒พฤศจิกายนที่ผ่านมา
ให้จำคุกตำรวจทั้งสองนายคนละสิบห้าปี

ในคดีที่ร่วมกันใช้ไฟฟ้าช็อต
แล้วก็ซ้อมทรมานนายวิโรธสุวรรณี
อดีตสมาชิกอบตปากน้ำจังหวัดระนอง
กับพวกให้รับสารภาพว่าเป็นคนยิงนายเกษมโคงตุก
อดีตสมาชิกอบตบางริ้นเมื่อปีสองห้า
แล้วก็ให้ซัดทอดนายกรีทายกย่อง
หนึ่งในสมาชิกอบตบางริ้นในขณะนั้น

พนักงานสอบสวนก็สอบปากคำเบื้องต้น

ส่งเข้าเรือนจำจังหวัดระนองทันที
ก็เข้าเรือนจำไปเลยเพราะว่าสารพิพากษาจำคุกสิบห้าปีอยู่แล้ว

ทีนี้มันก็เหลือกรณีของนายวิโรธนี่แหละ
เพราะว่านายวิโรธถูกสารดีกาพิพากษาประหารชีวิต
แต่ว่าลดโทษหนึ่งในสาม

ตอนนี้ยังถูกคุมขังอยู่ที่เรือนจำกลางบางขวาง

ทางญาติญาติบอกว่าก็คงต้อง
ขอรื้อฟื้นคดีล่ะขอเรียกร้องความเป็นธรรมล่ะเพราะว่าติดคุกมาสิบกว่าปี
เดี๋ยวเราจะตามให้ต่อว่าหลังจากนี้ต่อไปกระบวนการเรื่องของคดีความจะต้องเป็นยังไงต่อ
ผลจะออกมาเป็นยังไงพอตำรวจสองคนได้มอบตัวเรียบร้อยนะคะ